อีกหนึ่งเรื่องอันนี้ก็หวาดระแวงเหมือนกันค่ะ
วุ่นกันทั้งโรงพักสอนอตลิ่งชันเลยนะคะ
กลับมาที่เรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่เรายังคงต้องถกกัน
ปรากฏว่ารองผู้กำกับด้านจราจรสนตลิ่งชันติดโรคโควิด สิบเก้า
เอาแล้วก่อนหน้านี้ด่านความมั่นคงตามพรบฉุกเฉินที่มีการตั้งกัน
บริเวณศูนย์หน้าโตโยต้าถนนราชพฤกษ์
ประชาชนผ่านไปผ่านมาต้องผ่านด่านนี้เขากลัวกันยกแผงเลยค่ะ

ล่าสุดนะคะ โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ออกมาชี้แจงบอกว่า
นายตำรวจยศพันตำรวจโทนายนี้ไม่เคยปฏิบัติหน้าที่
จุดตรวจโควิดสิบเก้าบริเวณถนนราชพฤกษ์แต่อย่างใด
และจุดตรวจนี้ก็ไม่ได้ใช้กำลังตำรวจของสนตลิ่งชันเพียงสอนอเดียว
แต่เป็นการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกำลังจากทุกสถานีของนครบาน
นายตำรวจคนดังกล่าวค่ะคุณผู้ชม เป็นรองผู้กำกับฝ่ายจราจร
ไทม์ไลน์ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีข่าวว่าติดโควิดไปทำอะไรมาบ้าง
มาดูกันหน่อยนะคะนายตำรวจคนดังกล่าวได้ไปแข่งฟุตบอลกับเพื่อน
ที่สนามฟุตบอลแห่งหนึ่งกระทั่งสงสัยว่าติดโรคโควิด
ก็เลยกักตัวเองไว้ก่อนแล้วหลังจากนั้นไปตรวจไปรักษา
สุดท้ายพบว่าตัวเองติดโรคโควิดนะคะล่าสุดค่ะ
ศกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าตอนนี้ได้สั่งการให้ตำรวจอีกหกนาย
ที่ทำงานใกล้ชิดกับนายตำรวจที่ป่วยเป็นโรคโควิด
สั่งกักตัวรอผลตรวจว่าติดเชื้อโควิดด้วยหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นประชาชนแถวราชพฤกษ์แถวฝั่งทนท่านสบายใจได้นะคะ
อีกหนึ่งเรื่องค่ะยังอยู่ที่เรื่องตำรวจ
สังกัดของกองบังคับการสืบสวนสอบสวนเนี่ยติดโรคโควิด สิบเก้า หนึ่งราย ตอนนี้อยู่ระหว่างการรับการรักษาตัว รวมถึงตอนนี้มีการสั่งให้เจ้าหน้าที่มาพ่นยา
ฆ่าเชื้อทำความสะอาดแล้วนะคะและใครที่ใกล้ชิดกับนายตำรวจนายนี้ก็สั่งกักตัวเรียบร้อยแล้ว สำหรับตำรวจจาก กองบังคับการสืบสวนสอบสวนที่ติดโรคโควิด สิบเก้า นายนี้นะคะ
ติดมาจากเนื่องจากว่าไปพบปะกับเพื่อนตำรวจที่เป็นพนักงานสอบสวนจากสน.ลุมพินีที่ก่อนหน้านี้
ทางร้อยเวรคนนี้ที่เป็นผู้ป่วยเนี่ยเขาเคยออกมาโพสต์เฟซบุ๊กเตือนแล้วนะคะ
สุดท้ายก็มีคนติดจริงด้วยนะคะ ยังอยู่ที่เรื่องของโควิดสิบเก้านะคะ
หลังจากที่ประกาศพรกฉุกเฉินออกมาแต่ละจังหวัดที่มียอดผู้ติดเชื้อ
เขาก็ต้องออกคำสั่งออกประกาศมาใช้ในจังหวัดนะคะ
จังหวัดอุดรธานีประกาศลักษณะคล้ายกับจังหวัดอื่นเลย
ร้านอาหารย้ำแบบนี้นะคะไม่ได้ห้ามขายแต่ห้ามคนนั่ง
แต่มีร้านหนึ่งในอุดรธานีฝ่าฝืนและลักษณะเป็นร้านหมูกระทะแบบนี้ค่ะ
แล้วการกินก็คือจะต้องไปนั่งรวมกลุ่มกันยังเปิดค่ะ
ยังอนุญาตให้คนไปกินเป็นบุฟเฟ่เนื้อย่างด้วย
พอคนไปนั่งกินแบบนี้เจ้าหน้าที่ทราบก็ต้องลงไปนะคะ
ไม่ได้ลงไปกินนะคะแต่ลงไปจับสิคะ
นายชัยวัฒน์ธรรมวัฒน์ประหลัดอาวุโสรักษาราชการในอำเภอเมืองอุดรธานี
พร้อมตำรวจสพเมืองอุดรธานีนำกำลังค่ะ
ไปที่ร้านนี้ชื่อว่าร้านน้องแบงค์บุฟเฟ่เนื้อย่าง
อยู่บนถนนนิตโยเพราะว่าพลเมืองดีเขาแจ้งเข้ามา
คุณตำรวจยังมีคนเปิดร้านขายอาหารอยู่เลย
แล้วอนุญาตให้คนไปนั่งในร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะ
คุณตำรวจมาดูให้หน่อยคุณตำรวจไปถึงค่ะ
เจอจริงเปิดแล้วก็มีลูกค้านั่งอยู่ในร้าน สามถึงสี่ โต๊ะ
ขายเบียร์ด้วยลูกค้าก็นั่งดื่มเบียร์กัน
นางสาวอำพรโปรยโคกสุกแสดงตัวเลยค่ะ
เป็นเจ้าของร้านพฤติกรรมแบบนี้เป็นการกระทำที่ฝ่าฝืน
ประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุดรธานีเรื่อง
มาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ
โควิด สิบเก้า ฉบับที่สี่แห่งพรบโรคติดต่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะคะ
เจ้าหน้าที่ค่ะแจ้งข้อกล่าวหาพร้อมนำตัวเจ้าของร้านที่ชื่อว่านางสาวอำพร
ส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองอุดรธานี
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะคุณอย่าใช้โอกาสนี้ร้านอื่นปิดใช่ไหม
ร้านฉันเปิดไม่ได้นะคะขอความร่วมมือค่ะ ใช่ค่ะทีนี้ไปดู